คะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้พบได้เห็นกันบ่อยๆคุณผู้ชมเจอกันบ้างหรือยังส่งข้อความมาถามมาบอกเรากันหน่อยก็แล้วกันนะคะเล่า ให้เราฟังอันนี้ไม่ได้จะมาเล่าว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ แต่เป็นคนที่เขาบอกว่าเขาถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ เป็นกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ ค่ะ ค่ะ อา

ว่าลูกสาวเนี่ยถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกไปทำงานที่กัมพูชา บังคับให้ทำงานเลิกก็เลิกไม่ได้ กลัวว่าลูกจะเป็นอันตราย ผู้สื่อข่าวเรามีการโทรศัพท์ติดต่อไปหานางสาวเอค่ะอายุ ยี่สิบห้า ก็คือลูกสาวของนางนิพานะ ก็เล่าแบบนี้ว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องที่มันมีลักษณะเป็นสถานที่ทำงานให้พอืมวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหลอกคนไทย เป็นตึกใหม่หลายคูหา ค่ะ
จากชายแดนไทยสักประมาณ สองถึงสาม กิโลเองนะ คือสามารถที่จะใช้โทรศัพท์ได้ นางสาวเอ็นเล่าแบบนี้ว่าก่อนหน้านี้มีคนไทยชวนไปทำงานดูเว็บพนันอยู่ฝั่งกัมพูชา ก็ให้เงินเดือนสัก สองหมื่นถึงสามหมื่น ก็เลยอะตัดสินใจไปกับแฟน แฟนเนี่ยก็เป็นสาวทอมนะคะ ก็เดินทางผ่านช่องทางโรงเกลือจังหวัดสระแก้ว มีคนไทยพาออกไปด้วยนะ แอ้อ ค่ะ ล้วก็มีชาวต่างชาติเป็นคนจีนมารับตัวอีกที ก่อนจะนำไปกักตัวไว้แล้วไปเจอชาวเชียงรายอีก
วมตัวเธอกับแฟนและชาวเชียงรายคนนี้ชาวจังหวัดเชียงรายเป็นสาม จนมารู้ว่าเอ้านี่สรุปต้องมาทำงานให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือนี่ เธอก็เลยปฏิเสธบอกไม่ทำค่ะจะขอกลับบ้านนะแล้วคนจีนเนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหัวหน้าแหละที่บอกว่าตอนแรกไปรับด้วยนะ บอกว่ากลับไม่ได้เพอาค่ะ อืมๆราะมีสัญญาต่อกันไว้หกเดือน และไม่ว่าจะอ้อนวอนนะคะว่ายังไงก็ตามก็ไม่เป็นผลแล้วบอกว่างั้นขอใช้เป็นเงินแทน ค่ะ
เขาไม่ได้หรืออะไรเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรร่างกายเราไหมแต่ออกมาดูนี่ เขาบอกว่า เรารู้โอเสียง
โตเลยเหรอเขาบอกว่านี่สิงโตเขาก็ชี้ให้ดู เราก็เลยเข้าใจแล้วแหละว่าเออเขาขู่เราใช่ไหมว่า ถ้าเรา คิดหนีอย่างเงี้ย อืม ถูก แสดงว่าถ้าเราไม่ทำ
เรากลัวเขาจะไปอัพยาเราใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะกลัวเหมือนกันกลัวว่าเขาจะเอายามาฉีดเราไหม โอ้ยกลัวว่าจะถูกบังคับให้เสพยา

บอกแบบนี้นะรอบสถานที่บริเวณนี้ที่เธออยู่เนี่ย
มีรอปภแล้วก็มีเครื่องช็อตไฟฟ้าเป็นอาวุธอีก

อาศัยอยู่ที่ตึกสี่นะคะก็คือเป็นอาคารเดียวกับหัวหน้าชาวจีนคนนี้
แล้วก็หัวหน้าคนนี้เปิดห้องห้องหนึ่งให้ดู
ซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีกลิ่นยาเสพติดเนี่ยคละคลุ้งเลย
ก็หมายถึงว่าอาจจะขู่เธอหรือเปล่า
ว่าถ้าไม่ยอมทำงานเดี๋ยวจะพาไปอับยา
ทีนี้คนเป็นแม่นางนิพาบอกว่าตอนนี้ติดต่อลูกสาวไม่ได้แล้วนะ
ตั้งแต่ลูกมาโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
ลูกเนี่ยส่งไลน์มาบอกว่าถูกทำร้ายแล้วค่ะ
เพราะที่นั่นรู้ว่ามีการติดต่อขอความช่วยเหลือ
แม่บอกว่าเป็นห่วงลูกมากขอเถอะได้ไหม
วอนขอให้บิ๊กโจ๊กค่ะไปช่วยหน่อยหรือหน่วยงานไหนก็ได้

โอ้โหต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
อืมก็เพิ่งทราบนะว่าแก๊งคอร์เซนเตอร์นี่
ถูกหลอกลวงให้ไปทำงานให้ก็มีเหมือนกันนะคะ